ไปดูที่จังหวัดสระบุรีกันบ้างดีกว่านะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูวิถีชีวิตของชาวนา
เพราะว่าเขาร่วมกันจัดประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวที่งดงามนะครับ
มาช่วยกันนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมใต้ร่มพระบารมีวิถีพอเพียงด้วยครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับ
ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
พร้อมกับร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าวแบบชุมชนดั้งเดิม

โดยกิจกรรมจัดขึ้นที่โรงเรียนหนองจอกใหญ่
ตำบลโคกแย้อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีนะครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีก็ทำพิธีเรียกขวัญข้าวแบบประเพณีโบราณ
แล้วก็ลงแขกเกี่ยวที่แปลงนา
จากนั้นนำข้าวที่เกี่ยวแล้วหาบเข้าไปที่ลานตากข้าว

จากนั้นผู้เข้าร่วมงานได้ขอขมาพระแม่โพศพ
แล้วก็นำข้าวที่ฟาดไปฝัดทำความสะอาด
แล้วขึ้นยุ้งฉางเพื่อเก็บรักษา
เพื่อนำไปสีเป็นข้าวสารต่อไป
นี่ขั้นตอนคือแบบโบราณจริงนะ

แต่ว่าใช้คนนี่แหละทั้งฟาดแล้วก็ฝัดข้าวด้วยนะครับ
ด้านของภูมิในการโรงเรียนวัดหนองจอกใหญ่
คือพอสำริทจีรจิตก็บอกนะครับว่า
สำหรับการจัดงานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว
ใต้ร่มพระบรมีวิถีพอเพียง
ตามแนวโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่
แนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงในครั้งนี้นะครับ
มีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการ
โดยนำมาประยุกต์ใช้ในโรงเรียนและก็ชุมชน
เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนและชุมชน

โอ้โหทุ่งข้าวสีทองอร่ามเลยนะ

และที่สำคัญเด็กนักเรียนและชาวชุมชน
ก็ได้สืบสารประเพณีเกี่ยวข้าวแบบดั้งเดิม
สร้างความร่วมมือร่วมใจสมัครสมาธิสามัคคี

ระหว่างโรงเรียนและก็ระหว่างชุมชนด้วยครับ
ที่หาบข้าวเองเนี่ยนะครับ ซึ่งในการจัดกิจกรรมทำนาแบบดั้งเดิมที่ผ่านมานะครับ ผลการวิจัยและก็สำรวจตรวจสอบก็พบว่าการใช้ปุ๋ยชีวภาพทำให้ข้าวแตกกอโดยเฉลี่ย สิบห้า ต้นต่อกอ ต่อ หนึ่งร้อย เมล็ดต่อรวงนะครับ
ผลผลิตข้าวปีนี้จำนวน หนึ่งร้อยสิบ ถัง

โดยใช้พันธุ์ข้าวไรซ์เบอรี่
ทำการถอนกล้าเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม
ประกอบพิธีปักตาแหกดำนาเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม
แล้วก็ประกอบพิธีรับขวัญข้าวแม่โพศพตั้งท้อง

จนกระทั่งข้าวออกรวงสวยงามเป็นผลเป็นผลพลอยแบบนี้
ก็ทำให้สามารถที่จะดำนาได้
แล้วก็ฟาดแล้วก็ฝัดแล้วก็สีข้าวได้แบบนี้เลยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการน้อมนำแนวทางต่าง
ตามโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่มาประยุกต์ใช้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ค่ะ